แต่

เมื่อเราขอพรแล้วก็มีการ

การยึดเหนี่ยวหรือว่าสิ่งที่ยึดเหนี่ยว

ทำให้มันแบบจบไปมันจะได้สบายใจหน่อย

เป็นที่พึ่งทางใจมากกว่าครับทำให้แบบสบายใจ

อาจจะมีอะไรติดขัดอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้

พอมาทำแล้วมันก็สบายใจขึ้นนะคะ
แล้วมันก็รู้สึกดีกับตัวเองว่าแบบ
เราได้แก้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

การมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำเราด้วยอะค่ะว่าเราทำดีขนาด ส่วน

ครับก็มีมาตรการปิดวัดปิดวัดเลยครับ

ในช่วงประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมา

ครับญาติโยมก็ขาด การยึดเหนี่ยว

ในช่วงที่มีความทุกข์ทั้งกายและใจ

เลยบอกว่า มีการพิจารณานะครับว่า
ถ้างั้นก็เปิดตรงบริเวณโซนด้านนอก
นะครับ แต่ก็ป้องกันตรงบริเวณโซนด้านในนะครับ ที่มี

หนึ่งก็จะให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านเนี่ย
ครับที่มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด

นะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะต้องผ่านจุดคัดกรองนะครับ
มีการวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ ที่ทางวัดจัดให้นะครับ
อย่างที่สามนะครับก็คือจะมีการ ปิดตรงส่วนโซนด้านในนะครั
เพื่อป้องกันการแออัดของสาธุชนด้านในนะครับ
แต่เราก็จะมีอัญเชิญองค์ เทพเจ้าจำลองนะครับ ท่านไปประทับอยู่ตรงด้านนอกนะครับ
เพื่อให้ญาติโยมสามารถไหว้ทำบุญสะเดาะเคราะห์หรือว่าทำบุญทั่วไป
บริเวณลานวัดได้ตามปกติ
นะครับผมพอหลังสี่โมงเย็นเนี่ยครับเราก็ทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ
แล้วก็เช็ดทำความสะอาดภายในวัดทั้งหมดเลย
ครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยอาจจะปิดเร็วขึ้นนะครับ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สบายใจของญาติโยม
ครับผมครับ การแก้
ปีชงเนี่ยครับคือถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยครับจะไม่สามารถมาได้เนี่ย
เราก็สามารถทำแทนได้ครับ
หนึ่งก็คือเอาชื่อนามสกุลนะครับ
แล้วก็อายุวันเดือนปีเกิดของคนที่เราทำแทนเนี่ยครับ

โดยการบางทีสามารถเอาเสื้อ
เอาชุดสะเดาะเคราะห์ของทางวัดเนี่ยครับ
ตัดตรงเสื้อนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนนะครับ
ของผู้ที่ชงเนี่ยครับปัดออกไป สิบสอง ครั้ง
นะครับ คือเหมือนกับว่าปัดพวกสิ่งไม่ดีสิ่งอันตรายออกไปนะครับ
หรือบางคนเนี่ยครับก็ถ้าไม่สะดวกเอาเสื้อมาไม่เป็นไร
ครับ ขอแค่เราเขียนชื่อนามสกุล

เนี่ยครับ แล้วก็เอาไปไหว้ที่องค์ไท้ส่วยเอีย
ครับบอกชื่อนามสกุลของผู้ที่ชม
นะครับ แล้วก็อธิษฐานจิตแทน ผู้ที่ชง
ครับ อันนั้นก็คือสามารถทำแทนได้ครับ
หรือบางคนที่เป็นญาติเนี่ยครับไม่สะดวกมาที่วัดเลย
ครับก็ สามารถสะเดาะเคราะห์แก้ชงด้วยวิธีอื่นก็ได้ครับ
เช่นบางทีอาจจะปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ครับ

อันนั้นก็สามารถช่วยได้นะครับ
หรือบางทีเนี่ยครับก็ทำบุญสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ
เช่น ไปถวายพระทหารพระภิกษุสามเณรนะครับ

แล้วก็ภายนอกจิตใจหรือว่า
สิ่งที่เรามองไม่เห็นเช่นเดียวกัน

เขาก็จะมีมาตรการที่ทำตอนที่เข้ามา
อย่างเช่นอย่างมาประตูด้านหลังเขาก็ปิด

แล้วก็คือตรวจอุณหภูมิ

ธงกันเนาะตอนที่ไม่มี โควิด คือ ขั้นตอนการไหว้ก็ จะเยอะ กว่านี้ครับแต่นี้เหมือนเขาทำให้กระชับรวดรัด แล้วก็ ทำให้ กองดวงชะตา ให้ทุกวันตลอดหนึ่งปี นะครับผมนะก็ก็ไม่ใช่สถานการณ์ โควิด
วนคนแบบจำกัดมาก เลยทำให้รวดเร็วกว่าเดิม